คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีเหตุไล่ยิงอุกอาจกลางสี่แยกที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
มอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่รถไล่ตามรถเก๋งไปจนถึงสี่แยกแล้วปรากฏว่าตัดสินใจควักปืนออกมาแล้วยิงคนขับตายคาที่นะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วคำสารภาพของเขาก็คือ
เห็นแม่ตัวเองนั่งอยู่ในรถผู้ชายคนนั้นเขาห่วงแม่ของเขาเลยเกาะเหตุแบบนี้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ญาติไปรอเยี่ยมนายสิทธิชัยมั่นคงหรือแม็กอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
หลังก่อเหตุฆ่านายอำพลบุ้งทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิตเมื่อวานนี้ที่ศูนย์การค้าวังสารพีพลาซ่าจังหวัดกาญจนบุรี
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเบื้องต้นสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
บอกว่าสังเกตเห็นผู้ชายนั่งอยู่ในรถผู้เป็นแม่ จึงขี่รถตามมาจนถึงแยกวังสารพี และจอดรถขวางก่อนพยายามจะเปิดประตูเพื่อพูดคุย
แต่ผู้ตายกลับด่าทอผู้เป็นพ่อจึงโมโห วันนี้เจ้าตัวปฏิเสธทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจจึงคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนส่งฝากขังต่อศาลกาญจนบุรีพรุ่งนี้
น้าผู้ต้องหาบอกว่าปกติหลานชายไม่ได้เป็นคนใจร้อนแต่ตั้งแต่แม่หนีไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์กับคนตาย
หลานชายก็เริ่มซึมไม่ค่อยพูด ส่วนสาเหตุที่ทำไปคิดว่าหลานเครียดและคิดถึงแม่
ตอนนี้ที่เป็นห่วงคือสภาพจิตใจของหลานชาย
แต่คนตายเขาไม่ยอมเพราะกลัวพี่หนูมาแล้วไม่กล้าม

ทางนู้นจะโจมตีว่าพี่หนูเนี่ย
เขาลอกลวงลูกเข้ามามันไม่ใช่
นางรจนาแม่ผู้ต้องหาและหญิงคนสนิทของคนตาย
เปิดใจว่าสาเหตุที่ลูกขี่รถจักรยานยนต์มาขวางหน้ารถ

เพราะที่ผ่านมาถูกสามีทำร้ายตลอดมา
ยอมรับคบหากับคนตายจริงอยากสร้างอนาคตด้วยกัน
ยืนยันไม่ได้ตั้งใจที่จะพานายอำพลไปตาย
เธอไม่รู้ว่าลูกจะก่อเหตุแบบนี้
วันนี้แม่นายอำพลเข้ารับศพลูกชาย

ที่วัดโคกสะอาดบ้านเกิดจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งเธอก็ยืนร้องไห้ตลอดเวลา
ยืนยันไม่ให้อภัยคนก่อเหตุแน่นอน
ส่วนบรรยากาศบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์

นายบุญจงสมคเนซึ่งเป็นอาเผยว่า
นางรจนามาอยู่ที่บ้านของผู้ตาย
ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้า
ซึ่งญาติก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเห็นทั้งคู่รักกัน
รจนาเนี่ยบอกว่ารจนาจะไปฉีดวัคซีนเนาะ
ก็ก็เขารักกันเนอะเขาก็อยากให้ไปด้วยประมาณนี้ครับ
ผู้ตายอยู่บ้านเฉยครับไม่ได้ทำงานอะไรครับ
รับจ้างทั่วไปเพราะว่ามันอุกอาจมากครับ

คุณมายิงกลางสี่แยกแล้วก็วิ่งวิ่งไล่ยิงเนี่ย
ผมเห็นผมเห็นหลานผมเนี่ย
วิ่งหลบอยู่กับรถเก่งเนี่ยผมโอ้โห
ถ้าเป็นผมนะผมจะวิ่งชนมันเลยจริง
ผมเสียใจมากครับสงสารหลาน
ต้องไปตายแบบวิ่งหนีปืนเขาเนี่ยประมาณเนี้ย

ผมรับไม่ได้ผมบอกว่าผมรับไม่ได้เหมือนกัน
เบื้องต้นในแม็กซ์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาปืนไปในที่ทางสาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน